ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่บรรดาภาคการเมืองต่างๆกำลังเดินหน้ารับสมัครสมาชิกพรรค
เพื่อเตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งสอสอที่จะมาถึงนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
เพราะว่านายถาวรเสนเนียมแกนนำพักไปเปิดบ้านพักที่สงขลาให้นายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยใช้พื้นที่ในการปราศัยและหาสมาชิกพรรค
อาจถูกทางพักนั้นตั้งกรรมการตรวจสอบ
ติดตามความเคลื่อนไหวนี้จากรายงานครับ ประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมผู้บริหารของสำนักงานกกต.ให้การต้อนรับคณะทู
ประจำประเทศไทยกว่า ห้าสิบ ประเทศ เพื่อแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหลังเข้าปฏิบัติหน้าที่ โดยยืนยันต่อทุกประเทศว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในปีหน้า
แม้ว่าจะยังไม่ได้กำหนดวันที่อย่างชัดเจน

มีผลบังคับใช้จะเชิญมาร่วมหารืออีกครั้ง
ด้านไหนนัทเล่าศรีสวกุล
รองเลขาธิการกรกตย้ำให้ผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ไปตรวจดูบัญชีเครือข่ายความสัมพันธ์ของหัวคะแนนในแต่ละจังหวัด
เพราะเชื่อว่ารอบนี้จะใช้เงินกันอย่างมหาศาล
เพื่อหวังให้ทุกคะแนนเสียงไม่ตกน้ำ

ระดับนายกอบตมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทแล้ว
นายสุเทพเทือกสุบันโชลีลาร่ายรำ
ระหว่างนำทีมพักรวมพลังประชาชาติไทย
เดินหาสมาชิกพักที่ตลาดสดพราซ่า
ในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงครา

พักค้างคืนและเปิดรับสมาชิกที่หน้าบ้านพักของนายถาวรเสนเนียม
อดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์
โดยนายถาวรระบุว่าแม้ไม่ได้อยู่พักเดียวกัน
แต่เป็นเพื่อนร่วมอุดมการกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี
หากพรรคประชาธิปัตย์จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนก็พร้อมรับผิดชอบ
ส่วนนายจตุพรพรมพันธ์ประธานกลุ่มนปช.
พร้อมด้วยนายสงครามกฤษเลิศไพโรจน์ว่าที่หัวหน้าพักเพื่อชาติ
กราบสการะอนุสวรีเท้าสุระนารีพร้อมป่าสายย่อย
ชี้แจงถึงกติกาเลือกตั้งใหม่ให้ชาวบ้านรับทราบ
ยืนยันขอเป็นพักเกาะกลางให้ทุกฝ่ายได้พูดคุย
เพื่อหาทางออกให้กับชาติบ้านเมือง
ในระบบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

ปาร์ตี้ลิสต์จะไม่เหลือแม้แต่เพียงคนเดียว
ขณะที่บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ

มีอดีตสมาชิกสภาท้องถิ่น
และอดีตสอสอที่เคยสังกัดพักเพื่อไทย
อย่างนายฉลองเรี่ยวแรงนายแพทย์วิชัยชัยจิตวณิชกุล
นายเวียงวรเชษมาสมัครเป็นสมาชิกพรรค
โดยนายฉลองยอมรับสาเหตุที่ย้ายพัก
เพราะไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
ทั้งที่เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่ง
แม้รู้ว่ารอบนี้ต้องสู้กันอย่างหนัก
แต่เมื่อได้รับมอบหมายให้ดูแลทั้งสี่เขต

ก็มั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน